ก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองเธอแฟนไม่มี
อยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไป

แฟนเธออีกทีจะรีบเอามาให้กิน

กระปิดกระปายกระปิดกระปายกระปิดกระปายตาย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้ยเซ็งเป็นโนแม